สำหรับเรื่องของเซียนมวยนะครับที่ตอนนี้เนี่ยก็แยกกันไปกักตัวแล้วก็บางคนนะครับที่ติดเชื้อเนี่ยบางส่วนก็ทยอยกลับบ้านได้แล้วครับ
บรรดาคนในวงการมวยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยอดล่าสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง คนที่เข้ารับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลของรัฐและก็เอกชน
วงการมวยเริ่มที่จะทรงตัวแล้วครับเมื่อวันศุกร์ก็มีเพิ่มเติมเพียงแค่สี่คนขณะที่คนไข้ที่หายดีก็กลับบ้านไปแล้วนะครับ
ชีวิตก็มีเพียงแค่รายเดียวก็คือผู้พันยงล็อกสองเซียนมวยในวัยเจ็ดสิบสองที่อยู่ที่
ชนบุรีแต่นายสุกิตก็บอกนะครับว่าหลังจากนี้
ผู้ติดเชื้อที่ไปชมการแข่งขันมวยที่ลุมพินีแล้วก็ราชดำเนินน่าจะหมดแล้ว
เพราะสนามมวยที่เปิดให้ชมรายการสุดท้ายคือเวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม
ซึ่งถือว่าทิ้งช่วงมาเกินครึ่งเดือนก็เหลือเพียงแค่กระบวนการในการรักษาทุกคนที่เหลือให้หายขาดเท่านั้นครับ